อุตส่าห์ให้ทั้งความรัก

กระทั่งเงินด้วยแต่กลายเป็นว่า

โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง
หลอกให้รักหลอกให้แต่งงาน

ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันแล้วด้วย ถ่ายพรีเวดดิ้งกันแล้ว
เขาบอกว่าเป็นนักข่าวสาวหล่อ
ที่ออกมาบอกใครก็ได้

ตกเป็นเหยื่อเองเลยเหรอ เขาตกเป็นเหยื่อนะคะคือ

เอาหลักฐานทุกอย่างเลยเนี่ยไปร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือ

เขาบอกเขาถูกพยาบาลสาวสวยโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง

แล้วถูกหลอกให้ไปกู้เงินจนเป็นหนี้

ฝ่ายหญิงทักมาหาก่อนก็พูดคุยกันจีบกัน

หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็มาบอกว่าเนี่ยพ่อแม่เขาไม่สบายใจเลย
กลัวว่าเขาจะเสียหายทางฝั่งนักข่าวสาวหล่อคนนี้เขาก็บอกว่า
เราจริงใจ ไปหาเลิกมั่นหมายมาเลยค่ะ
ครับ ได้เลิกมาคือสิบเจ็ดมีนาคม เขาก็บอกอุ้ยคือฝ่ายหญิงอะ
ฝ่ายหญิงกับทางบ้านเป็นคนหาเลิกมาให้นะฝ่ายนักข่าวสาวรอเขาก็บอกว่าอุ้ย
ทำไมเร็วจังเราเพิ่งเจอกันเมื่อปลายเดือนมกราคม
บกันได้เดือนเดียวเธอจะให้เราแต่งเลยเหรอ
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าก็ครอบครัวเขาเป็นห่วงกลัวเขาจะเสียหายครอบครัว
ก็เลยหาเลิกมาให้แล้ว คนมันรักอะเนาะ ครับ
นักข่าวสาวหล่อรายนี้ก็เลยบอกโอเคได้ไม่เป็นไรตกลง

เพื่อจะใช้ในงานมั่นของเราสองคนอันนี้ฝ่ายหญิงบอก
พอใกล้ถึงวันมั่นคือสิบเจ็ดมีนาคมใช่ไหมคะ
ฝ่ายหญิงโทรมาบอกว่าตัวเองโทรศัพท์เขาตกน้ำอะ
ไปซ่อมแล้วแล้วถูกร้านแฮ็กข้อมูลแอปธนาคาร
เงินเก็บที่เตรียมไว้สำหรับงานมั่นเนี่ยหายเกลี้ยงเลย
เขาบอกเขาช็อกมากเหมือนกันนะช็อกแบบช็อกเลยว่าอุ้ยยังไงดี
ใกล้จะถึงงานมั่นของเราแล้วเป็นห่วงแฟนสาวด้วย
เงินหายจะต้องเป็นไงแบบไหน ฝ่ายหญิงเลยบอกว่าตัวเองเอางี้ไหม
เราไปกู้เงินธนาคารกันมาก่อนดีไหมสี่แสนห้าหมื่นบาทไว้จัดงาน
ฝ่ายหญิงก็ขอยืมมือถือเข้าไปใช้ แล้วก็ใช้เงินไปกับงานมั่นเนี่ย
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทกู้มาสี่แสนห้า ใช้กับงานมั่นไปเนี่ยแสนสาม ครับ
เหลือเงินอยู่สามแสนสองหมื่นบาทในบัญชีซึ่งแฟนสาวยืมโทรศัพท์ไปใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเงินที่อยู่ในบัญชีที่เป็นแอปธนาคารอยู่กับแฟนสาว
เอาไปด้วย อะอยู่กับแฟนสาวเขาบอกตัวเขาเนี่ยไม่ได้แตะเงินเลยสักบาทเดียว
พอทวงถามเงินจำนวนนี้ว่าเอาตัวเองแล้วเงินอีกสามแสนสองที่เหลืออยู่มันอยู่ไหนอะ
พอดีเขาเอาไปลงทุนซื้อชุดตรวจเอทีเคหมดแล้วอะ
ฮะยังไงนะอ๋อแล้วก็พอดียายเขาป่วยด้วยอะ
ต้องใช้เงินรักษาตัวเองไปกู้มาให้เขาอีกสี่หมื่นได้ไหม
ก็ไป จนกระทั่งถึงงานแต่งเจ็ดพฤษภาคม
ฝ่ายหญิงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินส่วนที่เหลือไปจัดงานนะ
รวมค่าชุดค่างานค่าสถานที่แสนห้าแต่เขาบอกว่าเออแต่ว่าเงินตรงนั้นน่ะมันยังไม่โอนเข้ามาเลยอะ
ยังไม่ได้เงิน ก็เลยบอกเออเอองั้นเดี๋ยวไปขอยืมเงินน้าสาวมาจ่ายให้ก่อนก็ได้
ครับ ตอนนี้นี่เป็นหนี้ธนาคารสี่แสนห้านะนักข่าวสาวหล่อใช่ไหม
กู้มาสี่แสนห้าแล้วก็ไปกู้เพิ่มอีกสี่หมื่น
แล้วก็ไปขอยืมน้าสาวมาอีกแสนห้าอะสุดท้ายตัวเขาเองอะ
นักข่าวสาวหล่อคนนี้ป่วยก็ต้องใช้เงินในการรักษาตัวใช่ไหมคะ
หนึ่งแสนบาทขอเงินฝ่ายหญิงบอกตัวเองตัวเองเขาไม่สบายมากเลย
เขาต้องใช้เงินในการรักษาตัวแสนนึงที่ตัวเองเอาไปลงทุน
เอาให้เขาก่อนได้ไหมฝ่ายหญิงก็บอกว่าตัวเองมันลงทุนอยู่
มันไม่มีมันคือบ่ายเบียงทุกอย่างเขาเลยบอกต้องลาออก
ลาออกจากงานเพื่อจะได้เงินที่ลาออกหนึ่งแสนบาท
เอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาล ยังไม่ทันได้จ่าย
แฟนสาวเอาเงินไปใช้อีกแล้วบอกว่าตัวเองเขาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แล้วนะ

ก็ยังเป็นหนี้โรงพยาบาลอยู่แสนนึง โอ้โห

หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมใช้เงินในบัญชีคุณได้ขนาดนี้

แอปธนาคารอะไรในนั้นก็โอนเอิญอะไรอยู่ในนั้นหมดเลย
เพราะว่าไว้ใจมากแฟนสาวรู้รหัสทุกอย่าง
เขายังบอกอีกด้วยว่าตลอดแปดเดือนที่คบหากันมาเนี่ย
คิดเสมอเลยว่านี่คืออีกครึ่งหนึ่งของเรา

ไม่ได้เอกใจเลยว่าจะถูกหลอกถูกอะไร
ตอนนี้รวมนับหนี้ไปเนี่ยล้านกว่าบาทแล้ว
แล้วที่ผ่านมาก็ถูกกีดขวางไม่ให้ติดต่อกับพ่อแม่ของฝ่ายหญิง
แล้วก็ปั่นให้คนในครอบครัวทะเลาะกันอีก
วันนี้ ฝ่ายหญิงตีจาก

ที่ผ่านมานี่มันหลอกกันนี่

เขาบอกเขาเครียดถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยนะคะ
คือเราแบบกระทั่งว่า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

จนจนเขาทิ้งเขาโทรหาแม่รู้ไหมร้องไห้หนักมากเลย
แม่ก็ร้อง แม่ถามเลยว่าสำนึกผิดหรือยัง

บอกเลยว่า ไม่มีใครรัก
เท่าแม่เท่าญาติพี่น้อง
แม่อยู่กับลูกมาแม่ไม่เคยทะเลาะไม่เคยด่าลูก
ฟังความต้องฟังทั้งสองด้านนะคะเราพยายามติดต่อฝ่ายหญิงอะค่ะ
คู่กรณีของนักข่าวสาวหล่อที่ว่าไปหลอกเขาอะไรเนี่ยนะคะ

แต่ได้คุยเนี่ยคือคนนี้เนาะแต่เราได้คุยกับเพื่อนของเธอนะ
ได้คุยได้ข้อมูลจากเพื่อนมาว่าช่วงนี้เธอเดินทางจากขอนแก่นบ้านเกิด
ทำธุระในกรุงเทพแต่เพื่อนบอกเพื่อนไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร

สำหรับเรื่องความรักที่แต่งงานกันกับนักข่าวสาวหล่อเนี่ย
เขาบอกว่าคือรู้มาว่าขอแยกทางกันแล้ว
แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่แล้ว

แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วเงินน่ะ

เขาบอกก็เท่าที่รู้มาก็คือเห็นบอกว่า
คุยกันในแชทว่าเออเดี๋ยวจัดการให้